คุณผู้ชมเชื่อเรื่องดวงเชื่อเรื่องลายเซ็นกันไหม
ส่งมาบอกไลน์หน้าจอหน่อยบางคนเขาเชื่อไง

ว่าลายเซ็นต์แบบนี้มันส่งผลต่อดวงชะตา
แล้วยิ่งปีหน้าปีหน้าคือปีชวด
ดังนั้นปีชงนะคุณคือคนที่ชงร้อยเปอร์เซ็น

นายกรัฐมนตรีค่ะเกิดปีมาเมีย
ทีนี้พอชงร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้ว
เมื่อวานนี้ข่าวก็ออกมามีการเปรียบเทียบลายเซ็นของนายกเลยนะ
ว่านายกเปลี่ยนลายเซ็นต์เพื่อที่จะแก้เรื่องปีชงหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางด้านเป็นหมอดูชื่อดังสองท่าน
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เราไปดูท่านแรกกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากนายพานุวัฒน์พันวิชาพันวิชาติกุล
หรือว่าสินแสพานุวัฒน์เลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ในฐานะนักโหราศาสตร์
คือคนเขาตั้งข้อสังเกตกันไง
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย

นายกจะแก้เคล็ดแก้ดวงชะตาหรือเปล่า
เพราะว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีชวดเนี่ย
เป็นปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนเกิดปีมะเมีย
ทีนี้ค่ะสินแสพานุวัฒน์ก็ยืนยันนะ
บอกว่าลายเซ็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เปลี่ยนแปลง
มันอาจจะมีชิดบ้างมีห่างไปบ้าง
แต่ดูสิรูปแบบนี้ก็ยังเหมือนเดิม
นี่นักข่าวเราเอามาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเลยนะ

อ้าวหกหนึ่งยังไงหกสองยังไง
คือโดยเฉพาะนามสกุลเนี่ยคุณดูสิ
ตรงคำว่าจันทร์จอจานมหาอากาศมันเปลี่ยนไปเห็นไหม
จากปีหกหนึ่งมาปีหกสองเอ๊ะทำไมมันแปลกล่ะ
เห็นไหมแล้วก็ชื่อกับนามสกุลมันชิดกันมากขึ้น
ตัวปอปาด้วยบางคนก็บอกว่าหัวปอปานี่มันมาทับตรงหางปอปาหรือเปล่า
แล้วก็หัวปอปาเนี่ยมันกลมหมายความว่ายังไงก็ตีไปนู่น
ใช่ค่ะแต่ว่าสินแสพานุวัฒน์บอกว่าอย่าตีความว่าลายเซ็นเป็นเรื่องดวงชะตาเลย
ความจริงมันเป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงอุปนิสัยเท่านั้น
ซึ่งนักโหรศาสตร์ก็อาจจะมีบ้างนะที่เอาไปประกอบกับดวงชะตาจากเรื่องอื่น
ส่วนที่มีการโยงไปถึงเรื่องของการแก้ชง
สินแสพานุวัฒน์บอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีชงของคนเกิดปีมะเมีย
ไม่ใช่เป็นแค่ปีชงของพลเอกประยุทธ์นะ
แต่ว่าท่านจะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าจะมีโงเห้งที่ดีเข้ามาช่วยเสริมดวง
นี่มานั่งนึกดูมีอีกคนนึงเหมือนกันคุณ
ที่เกิดปีมะเมียคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจไงหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ก็สินแสพานุวัฒน์บอกว่าจะต้องเจอปัญหาหนักหนาสาหัสหลายประการ
ปีหน้าเหรอ แต่ปีนี้คุณธนาธรก็เจออะไรเยอะนะ แล้วเดี๋ยวลองดูวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เรื่องของหุ้นวีลักษณ์มีเดียเนี่ยจะยังไง ใช่ ยังไง
ฟังเสียงสินแสพานุวัฒน์นะ
โหนะครับก็เป็นคำทำนาย
ส่วนอีกคนนึงอาจารย์คาทาชินบัญชรนี่แหละอาจารย์นี่แหละ

ใช่ก็คือเรื่องกรณีที่มีการเปลี่ยนลายเซ็นเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้อาจารย์คาทาบอกว่าเท่าที่ดูลายเซ็นนายกเนี่ยนะ
รูปลักษณ์รูปแบบยังเหมือนเดิม
อาจจะมีบางครั้งที่ดูรูปแบบมันเปลี่ยนไปบ้าง
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปตามความรวดเร็วแล้วก็อารมณ์ในการเซ็น

เพราะวันก่อนอาจารย์คาทาไปที่ธรรมเนียบ

ก็เอาประชาสัมพันธ์เรื่องของสภากาชาติไทยไป
แล้วก็ไปมอบของให้นายกรัฐมนตรี
แล้วก็ไปทักเรื่องดวงนายกรัฐมนตรีนี่แหละ
ก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยนายกเนี่ย
มีการเปลี่ยนลายทรงลายเซ็นต์อะไรหรือเปล่า

ฟังเสียงอาจารย์หน่อยฮะ

ก็คือ หัวเนี่ยมีความบ่งบอกถึงวิสัยทัศน์
Vision ความเป็นตัวของตัวเอง
มีความเป็นผู้นำต้องมีหัว
อันที่สองก็คือตัวปอปาหัวกับปลายหาง

ชิดติดกันเนี่ยแปลว่า ไม่โอเค

ปอปาท่านเนี่ยหัวกับปลายท่านเนี่ย

อาจารย์คาถาบอกว่าลายเซ็นท่านดีอยู่แล้ว
อาจารย์คาทาคะแล้วไอ้ที่มีข่าวออกมา
บอกว่าอาจารย์คาทาแนะนำให้นายกเปลี่ยนลายเซ็นมันยังไง
ก็อย่างที่ผมได้บอกอาจารย์กระทาเนี่ย

นี่อาจารย์คาทาเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกกับนักข่าวเรานะ

เตือนให้นายกรัฐมนตรีระวังเรื่องปีชงในปีหน้า
เอาอย่างเช่นช่วงเดือนพฤษภาถึงกรกฎาเนี่ย

อันนี้ต้องระวังให้มากที่สุดเลย
นายกรัฐมนตรีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
สองสี่เก้าเจ็ด คือปีมะเมียคุณผู้ชม
แล้วเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกคุณผู้ชมว่าปีหน้าคือปีชวดถูกไหม ใช่ฮะ
ชงร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนเกิดปีมะเมีย
เอาไปดูชงร่วมหน่อยละกัน ก็มีปีชวด มีปีชวดนะ ปีระกา แล้วก็ปีเถาะ ดีฮะมี ครับ ครับ อ๋อ

ทำบุญทำดีก็จะได้ไม่ชง
ไม่ว่าจะชงยังไงก็แล้วแต่คุณคุณคิดว่าเป็นชงดีสิ
คุณจะเปลี่ยนลายเซ็นผมเซ็นลายเซ็นใหม่ แต่ว่าทางทางด้านของผู้ติดตามนายก
บอกว่านายกรู้เรื่องนี้แล้วนายกบอกไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนลายเซ็นต์จริง
แค่บางครั้งมันก็หวัดไปเร็วไปหน่อยเพราะงานเยอะ

แต่เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเหมือนกันนะเรื่องของลายเซ็นต์นะคะ